ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

เพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้สี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับถ้าเปรียบว่าคลื่นซัดประสาททรายพังทลาย
ไฟไหม้บ้านก็นำมาซึ่งความวอดวายไม่เหลืออะไรเช่นกัน
ครอบครัวที่มาในวันนี้ครับชีวิตเขาต้องเริ่มต้นใหม่
แต่ครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นที่ติดลบเพราะทุกอย่างกลายเป็นเท่าฐานในกองเพลิง
รวมถึงเกือบที่จะเสียลูกไป เราไปชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ
ผมชื่อนายอนันต์ทองสุกอายุสี่สิบสามปี

มีผมแล้วก็แฟน

ลูกสาวคนโตมีโรคประจำตัวอยู่อะค่ะ

ทุกวันนี้น้องต้องกินยาวันละสี่ครั้ง

ช่วงประมาณตีสามกว่า

พี่กับลูกสาวสองคนนอนอยู่ชั้นสอง
พี่ก็เลยอุ้มลูกคนเล็กลงมา
พอดีว่ากระเป๋าตังค์มันล่วง
เป๋าตัง
เนื้อทั้งตัวมันก็มีแค่กระเป๋าตังค์

ลูกสาวคนโตก็เลยขึ้นไปเอา

พอลูกพี่ลงเมื่อไหร่พี่โล่งเลย
ดีใจที่ว่าได้ลูกสาวกลับคืนมา
เงินก็ปล่อยมันยังไงเอาเอาชีวิตลูกเอาไว้ก่อนดีกว่า
พอกลับมาก็เห็นไฟกำลังจะมอดไม่มอดเนี่ยก็รู้สึกแบบเสียใจเลยฮะ
เพราะว่าที่ทำมาเนี่ยไม่เหลืออะไรเลย
สิ้นเนื้อประดาตัวหมดทุกอย่างสตังค์ก็ไม่มีออกมา
มีเสื้อผ้าใส่มากับลูกคนละชุดเองที่มีออกมาจากวันนั้นน่ะ
พอหลังไฟไหม้มาเราก็ชีวิตเริ่มแย่ลงมาเรื่อยฮะ
เริ่มต้นแฟนเขาไปกู้หนี้นอกระบบมามาลงทุนอะ
แล้วของที่เรามีอยู่ก็ไหม้หมด
เราก็ต้องซื้อใหม่ต้องไปกู้ยืมเขามาซื้อของใช้ของอะไร
แล้วก็ไหนจะค่าเทอมเด็กอีกค่านักเรียน
ทุกวันเราก็ต้องหากู้มา
ตอนนี้เป็นหนี้นอกระบบ

ก็รวมแล้วก็หกหมื่นกว่าหกหมื่นห้าได้
ขายของได้น้อยลงเพราะว่าเราห่วงเด็ก
สองคนเป็นผู้หญิงอยู่แล้วมันมาอยู่เต็นต์

เราก็ต้องออกสายแล้วก็ขายของได้รอบเดียว
แตกต่างจากแต่ก่อนขายได้สองรอบ
เช้ามืดกับรอบเที่ยงแต่เดี๋ยวนี้ขายรอบ
สายได้อย่างเดียวรอบกลางวันอย่างเดียว
ขายได้ประมาณ สองพัน สองพัน

เราหามาเราก็ต้องใช้เขา

เจ้าก็คุยง่ายบางเจ้าก็คุยไม่รู้เรื่อง
เหนื่อยและท้อมากไม่รู้จะทำยังไงอะ

วันไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวให้ลูกกิน
ก็ได้พ่ออู๊ดนะฮะนี่ข้างบ้านด้วยกันเนี่ย

บางทีก็ข้าวไม่มีเขาก็เอามาให้ข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยแกเป็นคนช่วย
เหลือครอบครัวผมตลอดครับ เห็นเขาแย่จนแบบบางทีก็ไม่มีกินก็มีบางวันนะ
บางวันไม่มีกินก็มีแต่เราเห็นก็ไม่รู้จะทำยังไงเนอะ

แบบเป็นข้าวเป็นกลับอะไรอย่างนี้
ก็อยู่กันมาเหมือนครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างนี้
แบบบางทีก็กินข้าวด้วยกันเลย
การอยู่ก็ลำบากอยู่ยังอยู่เต็นต์พักพิง
ที่ทางเทศบาลเขาเอามาลงไว้ให้อยู่

อาบน้ำนี่ก็จะให้เขาอาบตอนเย็นกันเลย

กลัวจะได้รับอันตราย
แต่เข้าห้องน้ำดึกก็เรียกพ่อหรือเรียกแม่
พ่อหรือแม่จะเดินไปเป็นเพื่อนเพราะมันมืด
เต็นท์ที่เราอยู่ทุกวันนี้บางทีมันก็ไม่ปลอดภัย

มันกันฝนกันอะไรไม่ค่อยได้
เวลาฝนตกแรงแรงพอดีวันนั้นฝนตก

ห่วงว่าถ้าอยู่บ้านแบบนี้ต่อไปอย่างนี้
อยู่ประตูก็ไม่มีจะปิดอย่างนี้
มันอันตรายคนเดินทั้งคืนกันอย่างนี้
ต่อให้เหนื่อยหรือท้อขนาดไหนเราก็ต้องสู้

ไม่ให้อายเขาเพราะลูกเราก็โตแล้ว
เพื่ออนาคตลูกฮะ อาบเหงื่อต่างน้ำคร่ำ
กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ต่ำ เหนื่อยยากเท่าใด ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำ แต่มัน
ต้องช้ำทำมาหาได้ไม่พอ

แล้วก็มีครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
แต่ว่าเราก็รู้ว่าเราไม่มีตังค์
ขอให้แค่มีที่อยู่ก็พอค่ะ

ให้มันสูงหาเงินให้พ่อแม่
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งตอนนี้ก็
แรกเลยก็ต้องหาไปใช้หนี้เขาก่อน

ก็คงไม่ใช่แต่ครอบครัวของพี่อนันต์นะครับ
ก็ยังมีอีกหลายครอบครัวที่ต้อง ประสบกับข้อกรรมนี้
คำว่าเปลวเพลิงเวลาท่านพิโรธขึ้นมา

เปลวเพลิงเผาไหม้ได้แต่สิ่งของ
แต่ไม่อาจเผาไหม้หัวใจของความเป็นนักสู้
ที่ทำเพื่อครอบครัวของพี่อนันต์ได้
ครอบครัวของพี่อนันต์จากจังหวัดรบบุรี

แล้วหลังจากเหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้นแล้วครับ
ชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างพี่อนันต์
ก็เปลี่ยนเลยฮะจากเคยมีรายได้ทุกวัน ก็ไม่มีเลย
ต้องไปหากู้กู้เงินเข้ามาซื้อของซื้ออะไร

เงินที่ขายได้มานี่ก็คือหนี้รายวัน

พี่อนันต์เอากำลังใจมาจากไหนครับ

ได้เด็กลงมาก็ เล่นมาล้อทุกวัน
ข้อซ้ำกรรมซัดก็คือสองปีผ่านไป

ก็ตรวจก็เป็นทั้งเบาหวานความดัน ไขมัน สามอย่างครับ

มันส่งผลอะไรต่อหน้าที่การงานบ้างครับ
มันเวลามันเบาหวานเวลาน้ำตาลขึ้นมันมันไม่มีแรง
ทำอะไรไม่ค่อยได้ฮะมึน
เหมือนก็จะเป็นลมเหงื่อแตกพักอยู่นั้น

อาการพี่อะน้ำตาลขึ้นสูงมาก ครับ

ไม่ช็อกเหรอ ก็น็อก เขา
เข้าห้องฉุกเฉินแล้วก็เข้าห้อง

ก็ฉีดฉีดยาเข้าเส้นเลือดใหญ่

ที่ฉีดยาเนี่ยสองหรือสามครั้ง
บางทีก็ไปนอนให้ น้ำเกลือในห้องฉุกเฉิน
ภาระหน้าที่ก็เลยต้องตกมาอยู่ที่ผู้หญิงคนนี้

พี่เลไลก็ต้องเป็นหัวเลี่ยวหัวแรงแทน

ส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จแล้วเราก็ต้องออกขายเอง

รู้สึกยังไงบ้างที่เห็นภรรยาเนี่ย
ต้องมารับหน้าที่แทนและแบกภาระหนักขนาดนี้

หัวหน้าครอบครัวไม่ได้สมบูรณ์
ต้องทิ้งภาระให้ลูกให้เมียคอยทำ

เลไลทำอาชีพอะไรได้บ้างอะครับ

พี่ก็จะรับจ้างทั่วไป
ถ้าป้าอุ๊ดเขามี

ป้าอุ๊ดเขาจะทำกับข้าวให้วัด
ก็ปูก็จะมาเรียกพี่พี่ไปช่วยซื้อของแล้วก็ช่วยทำช่วยทำค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ดูคนป่วยติดเตียงอะค่ะ
อย่างนี้ก็คือถ้าเกิดว่าบ้านเขามาเรียกเราถึงจะไปทำได้ใช่ไหมครับ
ถ้าเผื่อว่าเฮ้ยวันนี้ไลน์ไปทำให้หน่อยอะไรอย่างนี้
เราก็จะได้งานตรงนี้ก็จะได้เป็นค่าจ้างรายวันมา
แต่ก็โดยการสงเคราะห์จากป้าอู๊ดนะครับ ใช่ค่ะ
อะมาถึงน้องขวัญก่อนถามก่อนน้องขวัญเนี่ยเห็นบอกว่า
อาการน้องก็ไม่ดีอีกค่ะเป็นอะไรไอ้ โปรเตียมในเลือด
ต่ำอะค่ะ โพแทสเซียมในเลือดต่ำ เขาจะเหนื่อยง่าย
แล้วก็จะหอบน้ำหนักตัวจะ ไม่ขึ้นนะคะ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
แล้วตอนนี้หนูเป็นยังไงบ้างลูก
อาการป่วยของหนูที่หนูรู้สึกอยู่ในตอนนี้หนูเป็นยังไง?
ก็ไม่ค่อยมีแรงค่ะ ไม่ค่อยมีแรง มันอ่อนเพลียเหรอลูก
ค่ะ อะ มาถึงคุณป้าอู๊ดบ้าง ป้าอู๊ด ป้าอู๊ดเป็นอะไรกับพี่เลไลครับ ก็ถาม
เป็นเพื่อนบ้านกันอยู่มานานแล้วค่ะประมาณยี่สิบกว่าปีค่ะ
นี่คือป้าอู๊ดนะครับหนึ่งในผู้ประสบ ไฟไหม้ภัยไฟไหม้ในตอนนั้น
ค่ะป้าก็โดนไปด้วยโดนด้วยค่ะบ้านป้าหลังที่สามค่ะ
โอ้ต้นต้นนู่นเลยคงเรียบร้อยไปก่อนใครเขาเลย เรียบร้อยค่ะ
แต่ป้าอู๊ดก็ตอนนี้นะครับที่บอกว่าทำไมมีกำลังมาช่วยบ้านนี้ได้เพราะว่า
ลูกก็ยังมีลูก มีลูกมีน้อง ช่วยเหลือตัวป้าเองเนี้ยช่วยเหลือป้า
แล้วป้าก็อยู่ได้ ก็เพราะมีอะไรก็มาแบ่งให้เขา
แบบเห็นเขาลำบากอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ดี
ตอนที่ป้าเป็นมะเร็ง ก็เขาก็ไปดูแลให้ที่โรงพยาบาลนะ
ก็กลับมาบ้านเขาก็ดูแลซักผ้าอะไรให้เขาก็ดีไงครอบครัวเนี้ย
เขาขายของเนี่ยสูตรก๋วยจั๊บมาจากใคร จากป้าอู๊ด
ป้าเป็นคนให้เขาไปขาย ไม่ได้ขาย แล้วป้าขายด้วยป่ะก๋วยจั๊บ
แล้วป้าได้สูตรได้สูตรมาแบบเวลามีงานอะไรป้าก็จะทำไปเลี้ยง
ผักในเนี้ย คนในงานค่ะ ในคนในงานก็เลยได้สูตรจากป้าอู๊ดมา
แล้วก็มาต่อยอดทำมาหากินเลี้ยงตัวกันได้ ใช่ค่ะ
อันนี้ไหมเลยทำให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเขายื่นอาชีพให้กับเรา
มีส่วนด้วยค่ะเพราะเขาให้สูตรของเรามาเขาเขาไม่คิดตังค์เราสักบาทหนึ่งเลย
ถ้าพูดถึงว่าไปซื้อสูตรอื่นเขาก็ต้องคิดตังค์เรา อันนี้ป้าอุ๊ดให้ฟรีๆเลย
มีอะไรที่จะบอกกับผู้หญิงที่แสนดีคนนี้ที่ญาติก็ไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องก็ไม่ใช่
แต่เขาทำหน้าที่เหมือนกับแม่เหมือนกับคนในครอบครัวเรา สิ่งที่อยู่ในใจเราเราอยากจะพูดแล้วเราไม่เคยพูดกับป้าอู๊ดเลย
อยากจะบอกอะไรเขาเชิญเลยครับ ขอบคุณป้าอุ๊ดที่ช่วยเหลือมาตลอด

ผมดูแล้วผมตื้นตันนะเห็นคนเพื่อนบ้านด้วยกันนะครับแล้วก็ประสบเคราะหกรรมเหมือนเหมือนกัน
แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วถ้าวันนี้ครับได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ยคิดว่าจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรก่อนครับ
ก็ใช้หนี้เขาให้หมดก่อน ใช้หนี้ให้หมดเหลือก็จะปลูก กระต๊อบเป็นเล็กๆอยู่สัก
หลังนึงให้มันมิดชิดดีกว่าเต็นท์หน่อยฮะ
ผมเป็นกำลังใจและเอาใจช่วยนะครับผมดูแลสุขภาพกันนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะ
คุณผู้ชมครับในวิกฤตก็มักจะมีโอกาส
อย่างเช่นวันนี้ครับครอบครัวของพี่อนันต์นะครับจากจังหวัดลบบุรีนะครับ
ก็มาขอโอกาสเพื่อบ้านหลังเล็กไว้ให้กับครอบครัวได้อยู่ได้อาศัยได้ทำมาหากิน
เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่อนันต์
ได้พิชิตโจทย์คำถามให้ถูกต้องสี่ข้อนะครับ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ปอกเปลือกสับปะรด ผ่าและแพ็คใส่ถุงจำนวนสามถุงถุงละหนึ่งลูก
ภายในเวลาสองนาทีครึ่งครับเริ่มครับ

เร็วเร็วเร็ว